หลังจากที่อุ้มท้องมาเก้าเดือนล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ

มิวนิษฐานี่คนนี้เลยนะคะ
บอกเลยว่าหลังจากที่ให้กำเนิดลูกสาวน้องมาริน
ชื่อเพราะนะน่ารักเชียวนะคะ

เชื่อว่าใครที่ได้เห็นโฉมหน้าของน้องมารินนะ
ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือ
ลูกพ่อที่แท้ทรู
เพราะว่าก๊อปปี้หน้าคุณพ่อมาแบบทุกส่วนเลยนะคะ

ตั้งแต่ลูกสาวลืมตาดูโลกมาเนี่ย
ทั้งคุณมิวเอยแล้วก็คุณพ่อเซนต์นะคะ
ต่างทุ่มเททำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่แบบเต็มตัวไปเลยค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ทักไม่ได้เลยคุณผู้ชม
ขอดูนิดนึงคุณผู้ชมสังเกตดูดีนะคะ

น้ำหนักเนี่ยลดลงไปแบบเร็วมาก
อันนี้หลังคลอดเหรอ

รูปร่างเขาบอกว่าแทบจะกลับไปเป็นเหมือนตอนที่ยังไม่ได้ท้องเลย
งานนี้นะคะสาวมิวเผยเคล็ดลับบอกว่าอะไรรู้ไหม

รับรองคุณแม่ที่เพิ่งคลอดนะน้ำหนักลงแน่นอน
สวยจริงเลยนะคะมาต่อกันที่คุณแม่ป้ายแดงอีกคนค่ะ
คลอดลูกสาวตามกันมาติดติดเลยนะคะ
ก็คือสาวหยาดทิพย์คุณแม่คนสวยของน้องเมย่า
นี่น้องเพย่าเพิ่งลืมตาดูโลกครบหนึ่งเดือนเต็มนะ
คุณผู้ชมสดร้อนเลยก็มาส่องความน่ารักกันหน่อยดีกว่า

ใครที่ติดตามผ่านทางโซเชียลนะ
ก็จะได้เห็นพัฒนาการต่างของน้องเมย่าทุกวันเลยค่ะ
ซึ่งสาวหยาดนะคะก็พาเรทลงมาเลยทั้งภาพนิ่งแล้วก็คลิป
ให้พี่ป้าน้าอาได้ดูกันแบบได้กดไลค์กันรัวเลยนะคะ
คือรู้ว่าแฟนคลับรออยู่ไงก็เลยปล่อยทุกวันเลย
ล่าสุดค่ะคุณแม่หยาดลงโมเมนต์ความน่ารักของลูกสาว
ที่กำลังนอนหลับตาพริ้มเลยคุณขานะฮะ
โดยคุณแม่ก็โพสต์แซวลูกสาวเอาไว้แบบนี้
บอกว่าถึงแม่เนี่ยจะไม่ใช่ทางสายหวานแต่ของมันต้องมี
คุณผู้ชมดูสิคะความชมพูชมพูทั้งห้องเลยนะคะ
เพราะความได้ลูกสาวลูกสาวหวานมาขนาดนี้
ก็เลยเตียงสีชมพูดูเข้ากันแล้วล่ะค่ะ

จากสีชมพูมาปิดท้ายป้ายแดงเลยค่ะ
คุณแม่คนนี้นะคะคนล่าสุดของวงการนะคะ
ขอต้อนรับแม่ก้อยรัชวินค่ะ
คุณแม่ของน้องทะเลนะคะหนุ่มน้อยเจ้าเสน่ห์นะคะ
ที่เพิ่งลืมตามาดูได้ครบหนึ่งสัปดาห์สดร้อนค่ะคุณผู้ชม
ความน่ารักน่าชังของหนุ่มน้อยคนนี้ตั้งแต่ลืมตาดูโลกนะคะได้รับการ
ต้อนรับจากแฟนคลับแม่ก้อยพ่อตูนมามากมายจริง
ตูนเนี่ยก็ร้องเพลงให้ฟังด้วยนะคะ
สำหรับวิถีชีวิตของคุณแม่ป้ายแดงนะคะ
ก้อยก็เพิ่งโพสต์โมเมนต์นะคะที่คนเป็นแม่เท่านั้นจะเข้าใจค่ะ
นั่นก็คือการให้น้ำนมจากอกค่ะ
คุณแม่ปั๊มออกมาเพื่อให้ลูกน้อยได้ทานนั่นเนี่ยค่ะที่โพสต์ไปค่ะ
ซึ่งสาวก้อยนะคะก็เขียนบันทึกเอาไว้ว่า
วันที่หกตอนเทนมออกจากขวดปั๊มน้ำตาจะไหล
เรื่องนี้คนเป็นแม่มือใหม่จะเข้าใจค่ะ

เพราะกว่าจะได้แต่ละหยดเนี่ยมันไม่ได้มาง่าย
น้ำนมนี้นะคะจึงมีคุณค่ามากมายจริง

เชื่อว่านะคะคุณแม่มือใหม่หลายคนก็คงจะรู้สึกแบบนี้นะคะ

ก็ตบมือให้เลยกับความแข็งขันของคุณแม่ป้ายแดงทุกคนนะคะ